คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่
หรือว่านครสวรรค์เกมได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ
แต่ว่าไม่ผ่านคลับลายเซ็นซิ่งค่ะ
แต่จากการที่สุพรรณบุรีเอฟซีซึ่งจบอันดับที่สาม
ติดปัญหาในเรื่องของคลับไลเซนซิ่งหรือใบอนุญาตสโมสรฟุตบอลอาชีพ
ทำให้ชนบุรีได้รับสิทธิ์ไปเล่นแทนในฐานะอันดับที่สามจากลีกประเทศไทย